สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ สวัสดีค่ะ ให้เยอะ
ได้ได้ได้ โอเค ได้ไหมคะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ต้องกลับมากันแล้วล่ะนะ เออให้ไอ้สองตัวนั้นนะ
ไปเลยได้ไอ้หนุ่มกับไอ้มด ไปกันจนลืมเลยนะไอ้มดไม่ได้ไป
พี่อาทิตย์ที่แล้วหนูควงกับมันห้ากะ เหมือนกันเหมือนกัน
อยู่กับมันเหมือนกัน คราวนี้ยังไม่กลับมานะคะ
คุณพิธีกรก็ได้คุณแพทย์มาจากเช้ายังไม่ได้กลับบ้านเลยใช่ไหม
ก็นอนนี่เพื่อรอเย็นเลยจ้ะ อ๋อเหรอเออดีนะ นี่นี่นี่
ข่าวแรกเลยท่านผู้ชมค่ะคุณพิธีกรแพทย์ค่ะแมว
ที่ฆ่าแมวน่ากลัวเนอะคือมันเป็นโรคที่เรานึกไม่ออกเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันมีโลกนี้ซ้อนอยู่ในโลกปกติของเราด้วยนั่นก็ คือการฆ่าแมวแล้วโชว์ในในเว็บ ดาร์ก เออ ค่ะ เออบ้า ที่สุดเลยมัน เป็นเว็บ dark
คือรู้จักไหมเธอเป็นคน ที่ นี่เพิ่งเคย ได้ยินเนี่ย แพท ไม่รู้จักแต่ว่าคือเหมือนแพทตามเรื่องนี้เหมือนกันว่าทำแล้วได้
มันเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะเป็นข่าวสะเทือนขวัญของคนรักแมวและคนไม่รักแมวก็ตามเถอะนะฮะ
ถึงจะไม่ได้รักสัตว์แต่การจะมาฆ่ากันแบบนี้
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาดูดายกันได้
หลังจากที่นายชัยวัฒน์โยคทนผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศ

นายพีรบุญเจริญวัยประธานองค์กรสวัสดิภาพสัตว์
และนางสาวอิสราพรสมุทรกลินอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เข้าพบตำรวจที่สนเพชรเกษมเพื่อจะแจ้งความไม่ใช่จ่านะ
แจ้งไปแล้วคดี ทารุณกรรมสัตว์ทารุณกรรมสัตว์
ขอให้กับนางสาววรารัฐกระแสหรือว่าดีเจสัน
เจ้าของเฟซบุ๊ควรารากระแสเป็นดีเจอิสระ
เปิดเพลงตามผับดูภาพเขานะฮะ

ก็เคยขอรับอุปการะลูกแมวไปเลี้ยงดูทางเพจหาบ้านให้หมาแมวเนี่ย
พบพฤติกรรมน่าสงสัยว่าจะควักไส้

กรีดกล้ามเนื้อแมวเพศผู้สีขาวทองอายุหนึ่งเดือนสองสัปดาห์
คล้ายกับว่าเอาไปโชว์ในดาร์กเว็บเพื่อแลกเงินบิตคอยน์
เอาเวลาได้บิตคอยน์มาก็เอา มาขาย ขายเงินแต่บิตคอยน์มันไม่

มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่คนกำลังเล่นกันอยู่มันได้กำไร
ก่อนหน้านี้ยังพบข้อมูลว่านางสาวคนนี้นะคะ
ได้ตระเวนขอแมวไปอุปการะเลี้ยงดูถึง ยี่สิบเจ็ด ตัว
แห่งแต่ว่าไม่พบสิ่งผิดปกติใด
ทั้งเจ้าตัวยืนยันว่าแมวดังกล่าวที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
หนีออกไปจากห้องพักแล้วก็ถูกสุนัขกัดตาย

เมื่อวานนี้ที่สนเพชรเกษมเนี่ยนะคะท่านสารวัตรสอบสวน

เพราะยังไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าแมวตัวนี้เสียชีวิตด้วยสาเหตุใด
นี่ท่านบอกนะคะและเสียชีวิตที่ใด
ต้องนำซากแมวไปตรวจพิสูจน์หลักฐานก่อนว่า
จะนำมาเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีนี้ได้หรือไม่
แต่สัตวแพทย์หญิงพัทรนันสัจจารม
สัตวแพทย์จากองค์กรจัดจัดสวัสดิภาพจัดสวัสดิภาพของสัตว์เนี่ยนะฮะ
ตายผิดธรรมชาติตายมาแล้วสองสามวัน
จากบาดแผลนี้ไม่ได้ถูกกัดและไม่ได้มีร่องรอยรถทับ
ตามที่กล่าวอ้างยืนยันว่าอวัยวะภายในของแมวที่เสียชีวิตนั้น

จากช่องอกลงไปนะฮะพี่ถึงท้องไม่มีอะไรเหลือเลย
ตับไตไส้พุงต่าง ไม่มีไม่มีไม่ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยพี่ต้องเก็บไว้
แต่เขากำลังดูว่าจะไปส่งที่โรงพยาบาล สัตว์ จุฬาหรือว่าอีก ที่หนึ่ง ยังไง เออจะไว้ยังไง เออ

แมวเป็นยังไงถ่ายรูปมาให้ดูด้วยคนนี้เขาจะบล็อก Facebook เลย ติดต่อไม่ได้เลยแล้วก็บอกว่าแมวตายบ้างหนีออกไปบ้างหมากัดตายบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าคราว นี้เขา ไม่ยอม ใช่พี่มันคือมันมีแบบเพจวิปริตที่ชอบดูอะไรที่ อ่าเออ บล็อก เลยแต่จริงๆนางไปควักไส้ออกเงี้ยเหรอ
โหดร้ายอย่างนี้ซึ่งซึ่งเข้าไปดูยากเราเราไม่สามารถจะเข้าไปดูได้
เราไม่สามารถจะทำได้ไม่รู้เขาทำยังไงนะ
เราไม่เปิดเผยดีกว่าก็ได้ยินมาแต่ทำไม่เป็นหรอก
กรณีนี้นะคะที่เว็บไซต์ใต้ดินมีข้อมูลมาว่า
คนบางกลุ่มเนี่ยได้นำนำสัตว์ที่ถูกทารุณกรรมเนี่ย
ทางการเพิ่งจะรับทราบถึงการกระทำลักษณะนี้
จะนำข้อมูลนี้ไปหารือกับตำรวจเช่นกันว่าจะสามารถตรวจสอบได้หรือไม่
ฟังแล้วก็ไม่มีหวังอะไรเนอะ
เหมือนข้อมูลมันยังไม่ ไม่มีหลัก ฐาน คือไม่มีหลักฐาน อะไร ว่าเขาได้ เอาแมวไปทำอะไร อืมอืมเข้าใจ เออเอ
แต่มีหลักฐานว่าเขาให้การเท็จแทบจะทุกจุด

บอกว่าพาไปหาหมอที่สัตวแพทย์อันนี้

เขาทั้งคลินิกนั้นเลยบอกไม่ก็นี่ไงมีวงจรปิดว่า
มันหนีไปใต้โต๊ะแล้วก็เก็บกลับมา

คือเขาพูดอะไรหลายอย่างแบบไม่น่าเชื่อ

เพราะแมวมันตายยากชีวิตแมวเนี่ยตายไม่ยากมากเก้าชีวิต
ใช่ค่าชีค่าเนร ตกใจเรื่องไอ้ดัก
ก็ไม่เคยเห็น ประหลาดดีเนอะ ประหลาดค่ะมาอีกอันนึง อันนี้เนี่ย

ดีเราก็พูดตลอดว่าดีดีตลอด
แล้วก็ส่วนใหญ่จะถูกพวกพีวินหรืออะไรอย่างนี้
แอนตี้ทุบรถถูกกระทืบ
อ้างว่ารถติดและไม่คุ้ม ซ้ำเจอแชทหยาบคาย เอ้า

ซึ่งเขาบอกว่าคนขับเนี่ยมีการส่งข้อความมาบอกว่า ให้กดยกเลิก ว่า
โดยอ้างเหตุผลว่ารถติดและไม่คุ้ม
ซึ่งทางผู้ใช้บริการได้ปฏิเสธกลับไป
และใช้คนขับยกเลิกเอง
พร้อมบอกว่าจะแจ้งไปทางบริษัท
แต่คนขับตอบกลับมาว่าขอถีบยอดหน้าทีครับ

ขนาดมันเป็นในแอป
It's a good thing. มันจะขึ้นมาอย่างนี้แหละว่าถ้าเกิดบางทีเราสื่อสารกับภาษาอังกฤษไง

ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ขอถีบยอดหน้าที ครับ เออ ใช่ไหม เออ

ผู้ใช้บริการระบุข้อความและอธิบายเพิ่มเติม

ส่วนการรับผิดชอบในเหตุการณ์นี้คือ
ให้โค้ดลด เจ็ดสิบ ทั้ง ห้า ครั้ง

และดำเนินการกับคนขับโดยตัดออกจากระบบแล้ว
ทั้งนี้มีชาวเน็ตหลายคนไม่อยากให้ลบโพสต์

ไม่มีทางที่แบบถ้าเราเรียกแล้วยังไงก็มา
แล้วก็ตรวจสอบได้ว่าถึงไหนแล้ว
คุณคะมาเจอถีบยอดหน้านี่งงไปเลยนะคะ

คือพอเข้าไปในคลังคำของนางแล้ว

ฉันอยากจะถามความรู้สึกของแพทย์สักนิด

ฉันไม่รู้ว่ามันไปแบรนด์แถวบ้านฉันบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะ

พร้อมกับรถจักรยานยนต์อีกสิบห้าคัน

อีประมาณนี้ประมาณที่กำลังหลับกันสบายเลย

สายตรวจสอนอพญาไทเนี่ย
ก็กำลังออกตรวจเอาเอาไหวไหมเอาน้ำ
ขอน้ำมา ทำไมเด็กแว้นทำไมคะ
สอนอพญาไทยเขากำลังออกตรวจอยู่พอดีนะ
ในช่วงนั้นน่ะแถวถนนพระรามหก
ก็พบว่าอีกกลุ่มนรกพวกนี้เนี่ยอายุ

กำลังขับรถซิ่งกันเป็นกลุ่มเลย
อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คัน
อีกทั้งเนี่ยนะยังได้ขับปวนกันไปเรื่อยนะ
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยนะที่กำลังเข้าตรวจเอ่อ
แบบว่าปฏิบัติการแบบว่าดูแลซ่อมแซมผิวถนนอยู่เนี่ยนะ

พินาศสันตโลกระจายล้มพังไปหมดเลย

เจ้าหน้าที่เนี่ยนะของสนพญาไทยเนี่ยก็เลยไล่กวดไอ้กลุ่มนรกพวกนี้นะ
จากถนนพระรามหกไปถึงไหนรู้ป่ะ
สาวรีชัยสมรภูมิแล้วไปถึงไหนรู้ไหม

ยันไปจนถึงพระรามหกอีกทีย้อนไปย้อนมา

เจ้าหน้าที่ต้องบอกว่าพยายามไล่ไปเรื่อย
จนกระทั่งเนี่ยนะมันไปถึงซอยสวนเงิน
ซอยเสียเงินอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าคงจะแบบว่าใกล้นรกแหละ
เพราะว่าซอยนี้มันเป็นซอยตัน
ใช่มันก็เลยจนมุมมันทำยังไงรู้ไหม
มันนะพังประตูรั้วบ้านคน
เพื่อที่จะเอารถไปซ่อน

ไหม นะแต่แล้วทำยังไง ไรมาก
ตำรวจเนี่ยนะเขาก็เลยควบคุมได้ไง
จับมันมาได้เลยตรวจสอบเลยว่าไอ้กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยนะ
เป็นพวกวัยรุ่นนอกพื้นที่นะ
ที่รวมตัวเนี่ยผ่านเพจชื่ออะไรรู้ไหม

เพจ เราไม่รู้จัก เพจสามีคือไม่ซิ่งก็ซีค่ะ คนละเพจ ไม่ซิ่งก็ซี

อเพจไม่ซิ่งก็สี ไม่ไม่ใช่เออ

ซึ่งผลการจับกลุ่มครั้งนี้
ก็จับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดได้ยี่สิบสองราย
ยึดรถจักรยานยนต์ได้สิบห้าคัน

ซึ่งกำลังแบบว่าเมามันมากกับชีวิตของพวกแกนะ
โดยที่นะนายนัชพลพรมคงอายุยี่สิบปี

เป็นลูกอดีตตำรวจยศพตอนี่คือพันตำรวจตรี
พันธุ์ตำรวจเอกซึ่งกำลังศึกษาอยู่
ที่คณะนิติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยชื่อดังแถวรามคำแหง
พูดแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วล่ะว่ามหาลัยไหนเนี่ย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการจับยึดจักรยานยนต์ของมันเลยให้หมด
ที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่น

พวกแกเคยไปแถวนั่นไหมถนนเพชรบุรีแถวไอ้ข้าวมันไก่ประตูน้ำไหม

ฉันนะอยู่คอนโดเนี่ยนะที่แบบว่าอยู่ตรงในถนนชิดลม

ซึ่งก็เรียกว่าห่างกันไม่มากอะนะ
มันแค่ข้ามสะพานจากเพชรบุรีมาข้ามสะพานโค้งมาหน่อยหนึ่งใช่ไหม

ประมาณตีสองตีสามแหมกำลังแบบนิ่งสนิท
ได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดเข้ามาในหูได้อะ
ลองคิดดูสิขนาดกระจกฉันเนี่ยนะแบบว่าอย่างดีปิดหมด
ฉันตกใจตื่นเกิดอะไรขึ้นอะ
ก็ไปแบบเปิดแม่งมาเป็นสี่สิบห้าสิบคัน
ชิดลมเหรอไม่ใช่ชิดลมชิดลมเลยเหรอ?
เดี๋ยวเพชรบุรีก่อนอีตรงเพชรบุรีเนี่ยนะ
มันก็แข่งกันวิ่งกันไปแข่งกันวิ่งกันมา
แล้วอีตรงสะพานโค้ง
ที่เมื่อสมัยก่อนมันเอารถจะมาเผานะ
จำได้ใช่ไหมตอนนั้นตอนที่เป่านกหวีด
กันอยู่ตรงนั้นน่ะฉันก็ดูแหมเงย
มาทุกวันเสาร์บางทีก็วันอาทิตย์ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยนรกจกกระเปด

ทย์ก็ไม่แพทย์คนละแว้นกับกับ

คือเขาอะได้สนุกที่ได้มารวมกัน

พอแต่งแล้วเอาไปโชว์ไหน มันต้องเอ

และโชว์กลางวันก็ไม่ได้ เพราะว่าแดดร้อนแล้วก็รถเยอะ จ้า
มันไม่มีสนามให้ลอง มี แต่ไม่ไปมันมีแต่มันก็ไม่ไปไงเห็นไหม
คือมันคนละฟิลกันไงอันนี้มันเหมือนมาจากทั่วสารทิศ
ของพี่แพทย์กับสามีเขาเป็นในสนามถูกต้องคุณแม่
สนามเราไม่ว่า ในสนามเราไม่ว่า โอเค

เราไม่ทำอย่างนั้น

ไปดูเรื่องอะไรน่ารักคุณตาซื้อ

ซื้อจี้เพชรซื้อจี้ทองให้คุณยายอย่างนี้ดีกว่า
โอเคได้ฮะ ค่ะอะไรล่วง
ธอนั่นแหละไป อ๋อเหรอ ไป

ก็นี่ไงสร้อยทองอะไรอะซื้อให้ยาย

ยาว ชงเรื่อง เยอะไป

เขามีตั้งแต่สมัยเสียกรุงเลย

ตอนนั้นยังตะเบงมารอยู่เลยนะ

เขาได้มีการโพสต์เรื่องราวชวนยิ้มไว้
ถึงความน่ารักของคุณตาที่มีต่อคุณยาย

ใช้มือขวาขี่มอเตอร์ไซค์
มือซ้ายกำไม้เท้ามาซื้อทองให้คุณยาย

หยิบเชือกฝ้ายที่วัดความยาว

เอาสร้อยบาทหนึ่งยาวเท่าเชือกจ้ะ
หลังจากที่เลือกสร้อยคอได้แล้วนะคะ
คุณตาก็บอกว่าเอาจี้ด้วย

ไม่รู้จะพูดอะไรคือบอกเลยว่ายิ้มอย่างเดียว
รู้สึกจากร้านที่สีแดงกลายเป็นสีชมพูเลย อ๋อ

ก็เขียนราคาให้เพราะคุณตาหูไม่ดี อ๋อ
ต่อรองราคาเสร็จก็หยิบเงินออกมาให้แล้วก็บอกว่าตา
ตาไม่ดีอะนะนับเอาเอง
คุณตาคุณยายเป็นผู้ใหญ่ที่คุ้นเคยกับครอบครัวมานานมาก
แต่ก่อนคุณยายยังแข็งแรง

คุณยายแปดสิบสองแล้วเดินไม่คล่องแล้ว
ส่วนคุณตาน่ะคล่องยังได้อยู่
แปดสิบหก ก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินด้วยไม้เท้ามาซื้อให้เหมือนเดิม
รอบที่แล้วเนี่ยก็มาซื้อตังหูดอกไม้ไปให้คุณยายใส่

เห็นต่างหูดอกไม้แล้วคุณตาเลยบอกว่าอืม
ถ้ามีสร้อยรูปหัวใจน่าจะเข้ากันดี
ดอกไม้กับหัวใจ ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นชีวิต เข้าใจเข้าใจ
ถ้าชีวิตเป็นอมตะโลกคงไม่เหมือนทุกวันนี้เนอะเพราะว่าทุกชีวิต
มีจุดสิ้นสุดทุกคนก็เลยอยากจะทำแต่สิ่งดีๆให้กันในตอนที่ยังมีโอกาสและเพราะปัจจุบันเนี่ย เอ่อ จริงๆแล้วของขวัญเวลาฝรั่ง
จากลาก็ต้องเป็นจากแบบจากดีจากดี
นี่มีคำถามแปลกเข้ามาเยอะนะในไลน์
ใช่เรื่องที่จะถามเนี่ยนะคุณสงการเนี่ย
ไว้ไปถามตอนเช้าเก้าโมงครึ่ง

ถ้าสมมุติถ้าได้ดิฉันตอบเนี่ย ชัดเจนอะ อุ๊ย

จริงไม่ใช่ว่าเช้าไม่อยากบอกนะ

บางทีพี่แอฟก็ขอไว้เหมือนกัน เออ

สมมุติพี่แอฟเห็นแล้วหัวข่าว

วันนี้อย่าเพิ่งอ่านข่าวพี่เลยจ้า

อ้าวแองจี้มึงเอาข่าวเกย์ไป แล้วมีจริง แล้ว นี่

แบบว่าดูแลข่าวของแอฟให้อย่าง

ใครพูด แองจี้ว่า ว่า ให้กูพูด

จริง แองจี้เนี่ยตัวเสี้ยมเลยพูดไม่ออกทำไมนิ่ง

ข่าวใครนะนางอยากโน่เขียนบอร์ดให้พวกเราสงสัยแล้วก็ พูเออ
นั่นแหละประมาณ แต่พอเจอพี่แอฟเข้าไป
แองจี้ถึงขนาดอ้าวพี่แพทย์เปลี่ยนข่าวก็ได้จ้า
ด่าเรื่องราว

อันนี้แล้วกันเอาตอนเย็นอ่านแล้วกัน แต่จริงน่าจะ

แล้วคุณจะถามว่าคุณสงการเขาจะไปมีอะไรกับใครนั่นแน่นอนไหม

วันหนึ่งคุณแพทย์ก็อาจจะมีคนอื่นก็ได้
คุณแพท คุณแพท ป้า เอ้ยไม่ใช่ คุณแอฟขอโทษ แม่พูดเข้าทางแพทอีกแล้วเนี่ย เออแต่อย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าถือโอกาส เอ๊ะทำไมนี่มันเป็นสิ่งที่อาจจะถูกต้องก็ได้นะเพราะอยู่ ๆทำไมมันหลุด ปากออก ไปก็ ไม่รู้นะ อะไร แมทเหรอ เดี๋ยวสิ ช่วงหน้าสิ ถ้าแม่ จะพูดเรื่อง นี้ นะ นี่คุณแม่เอานี้เลย พอคุณแม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมานี่ไง เดี๋ยวสิ

เพราะว่าคนเขาถามมาเมื่อกี้เหมือนกัน

เดี๋ยวเอาช่วงหน้าเรามาพูดกันเลยดีกว่า

ว่ามีคนทำอะไรกับฉันอย่างนี้ไหม
ฉันเนี่ยเพชรกับรถยนต์เลยนะ
ที่ได้มา ไม่ใช่แบบว่ามาทองสองบาทบาทหนึ่งนะ ไม่ทราบเหมือนกัน สงสัยจะโรยงาแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้มีดอกไม้ คุณแม่ทำบุญด้วยอะไรคะ
คงจะรนด้วยงานะ
ฉันว่างั้น สวยอย่างเงี้ย โอ้ย

กรมสรรพากรค่ะเตรียมเก็บ ภาษีร้านค้าออนไลน์แล้ว อะ

จะให้สถาบันการเงินรายงานธุรกรรมลูกค้า
ที่มียอดรับฝากโอนเงินตั้งแต่ สามพัน ครั้งต่อปีนะคะ

กรมสรรพากรอยู่ระหว่างผลักดันร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม
ประมวลรัศดากรเพื่อรองรับระบบภาษีและเอกสารธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์
แปลว่าเขาจะเก็บภาษีร้านค้าออนไลน์ค่ะ

ตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงการพื้นฐาน ระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ
ซึ่งจะทำให้การเก็บภาษีมีประสิทธิภาพโปร่งใสและเป็นธรรมกับผู้เสียภาษี

ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายนี้คือ
ร้านค้าออนไลน์ที่ยังไม่อยู่ในระบบภาษี

การที่จะมีสาระสาระสำคัญของกฎหมายนี้เนี่ย
เพราะว่าเขากำหนดให้สถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินของรัฐ
รายงานการทำธุรกรรมการเงินของลูกค้าให้กรมสรรพากรรับทราบ

ประกอบด้วยการฝากหรือรับโอนเงินทุกบัญชีรวมกันตั้งแต่ สามพัน ครั้งต่อปี

อันนี้หมายความว่าเขาเช็คจากธนาคารตรง
ครับผมเพราะเราโอนเงินตังค์เราไม่มีการให้เงินสดกันนี่คะ ถูกไหมฮะ ต่อไปให้ Grab ให้ให้ Grab ส่งให้ Grab หยิบเงินสดมาส่ง ใช่ค่ะ
ให้เขามาตรวจว่ามีร้านค้าอะไรในออนไลน์บ้างไม่น่าจะตรวจเจอ
ถ้าสรรพากรอยากจะมาตรวจอย่างนี้แพทย์ ซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ย ยังไงก็เจอ คุณคุณก็
หมายถึงว่าแล้วเขาก็จะไปดูว่าคนนั้น เช็คจากธนา ใช่

ที่มีการโอนอย่างเดียวน่าจะให้สันนิษฐานว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์
ก็นี่แหละการรับฝากการเอาเงินทุกบัญชีรวมกันตั้งแต่สองร้อยครั้ง
มียอดเงินรวมกันตั้งแต่สองล้านบาทขึ้นไป

สรรพากรจะเก็บข้อมูลเป็นเวลาสิบปีตอนนี้มันก็มันก็ใกล้แล้วนะ

ก็เริ่มต้นมามันกี่ปีแล้วอะประมาณนี้

เบื้องต้นเนี่ยนะคะเบื้องต้นเขาจะใช้ในปี
สองห้าหกสอง แล้วก็สองห้าหกสามต่อกันไป

หากว่าสถาบันการเงินเนี่ยไม่รายงานหรือว่าไม่ปฏิบัติตามที่เรากล่าวไปแล้วเนี่ย
จะถูกปรับ หนึ่งแสน บาทเขาทำแน่นอนค่ะ

และปรับอีกวันละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
จนกว่าจะรายงานข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนในส่วนของเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร
ที่เปิดเผยข้อมูลผู้เสียภาษีก็มีการปรับโทษเพิ่มขึ้นไม่เกิน

โอ้โหเขาก็ไปเสียกับทางเจ้าหน้าที่นะ

ถูกต้องแล้วล่ะเป็นธรรมดาไม่ใช่มาหลบซ่อนแบบนี้
อ้าวเบรกหน้าว่าเบรกหน้านี่ไงสาวมอถามกันดีนักคือใคร
เดี๋ยวเราจะมีคำตอบใช่ไหม
เมียมาเลยค่ะได้ค่ะ
น้องต้องบอกว่าน้องอ่านตามอ่านตามกระดาษนะแฟนคลับแมทอย่าเพิ่งมาถล่มนะ
แต่มากดไลค์ได้นะเพิ่งลงรูปไป
เออมากดไลค์ดีกว่ากดรูปหัวใจต่างๆไป เออนะ

รูปนี้คอมเมนต์

น้องอ่านตามนี้นะคือเรื่องราวอย่างนี้
คนคอมเมนต์แค่รูปวิวเนี่ย

หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน
ที่เราอ่านกันคือรูปนี้เลย

น้องก็เลยต้อง บอกอย่างนี้ว่า

หลายๆคน เนี่ยที่ ที่คอมเมนต์เนี่ย เอา เอาเอา

ว่านี่ไม่มีมูล

พิมพ์โต้กันเองแฟนคลับสองฝั่งเขาพิมพ์โต้

ว่าแมทเป็นคนตรงอยู่แล้ว
แต่อีกฝั่งนึงก็พูดอย่างนี้ค่ะว่า
แต่นักข่าวไม่มีมูล
ถ้ามันไม่มีมูลนักข่าวจะไปเอา
เรื่องพวกนี้มาจาก ไหน มาจาก ไหน

ก็เซ็นใบหย่ากันไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา ฮะ
กันยา ที่แอฟพูดแล้ว ใช่ค่ะ

ไปเที่ยวทริปนอเวย์ด้วยกัน

นางสาวมแอบคบกับ
หนุ่มสอตั้งแต่ช่วงที่

จึงต้องเลิกลากันอย่างกระทันหัน

คือรอแมทอย่างเดียวเท่านั้น
พอล่าสุดนักข่าวโทรถามคุณแม่

ซึ่งนักข่าวก็เลยตีความไปอีกว่า
ถ้ามันไม่มีอะไร

เพราะว่าแมทปกติเนี่ยแมทกับแม่เนี่ย

แล้วก็รูปเมื่อกี้ที่ขึ้นเนี่ย

คนแห่เข้าไปสองฝั่ง
ฝั่งนึงก็เหมือนว่าถ้าถ้าแมท

ไม่แคร์เพราะแต่แมทไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
นี่คือแฟนคลับแฟนคลับทั้งนั้นล้วนจ้ะซึ่ง
ทั้งให้กำลังใจทั้งเชียร์ทั้งรอ
ถูกต้องในคอมเมนต์ก็เป็นอย่างนี้
ในคอมเมนต์ก็บอกว่าคือตอนนี้เขาเลิกกัน
ไปแล้วพี่แอฟก็ออกมาพูดชัดเจนตั้งแต่ช่วงที่เขาแยกกันใหม่ๆก่อนหน้านี้
ถ้าสมมุติว่าเขาจะคบกันจริงก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแมทจะเป็นมือที่สามมือที่สี่

ไม่ใช่ พูดเสมอว่ารอรอที่จะให้มาเซ็นใบหย่า

แล้วที่ชาวเน็ตเขาจับตามอง
ตั้งแต่ช่วงที่มีข่าวแรกๆ

แพทก็ยังจำได้ว่า อยู่ อยู่ กับพี่แมทอยู่กับพี่แอฟด้วยกันเนี่ย แล้วมันมีดราม่าตรงที่ว่า อ่านมะ อยู่ที่นี่แหละอยู่ อ่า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
แล้วก็มิ้นท์ชาลิดาเนี่ยที่เขาว่ากันว่าเป็นแม่สื่อแม่ชัก ไม่ใช่อืม
ไม่ใช่เป็นคนแนะนำ คนก็เลยว่าอาแห่มาถามพี่แอฟว่าพี่แอฟรู้เรื่องนี้ไหม
แล้วตอนนั้นน่ะพี่แอฟเขาก็ไม่ไม่รู้เรื่องเพราะเขาไม่ได้คุย เรื่องส่วนตัวกับพี่สงกรานต์ ปกติเขาจะคุยกันแค่เรื่องลูก ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมารับไปเที่ยวไหนถ้าจะมารับหรือมีนอกเหนืออะไรกว่านั้น อืม เออค่ะ
ต้องแจ้งพี่แอฟทีนี้พี่แอฟเขาก็เลยตอบว่าไม่รู้
อะไรนะ อยากให้คืออยากทำอะไรให้ทำพี่พี่แอฟไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แฟนคลับพี่พี่แมทแฟนคลับแมทเขาก็เหมือนว่าเฮ้ยทำไมพูดกุคุมแบบกำกวมหรือแบบไม่ชัดเจน
ทำไมไม่แบบว่าพูดไปเลยว่าแมทไม่รู้เรื่อง

ฉันถามคำเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่หรอก คือแฟนคลับเขาก็รักของเขา

แอฟเขาอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดไง
ว่าโอ๊ยไม่เกี่ยวหรอกค่ะเขาไม่ได้รู้จักกัน
แอปยืนยันได้ อันนี้แฟนคลับจะ happy
อยากให้พูดอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะพูด

อย่างมันอาจจะต้องมีมารยาทบ้าง

เอาเป็นว่าตอนนี้ นะทุกคน เข้าใจ
ตัวรวมถึงแพทย์เองเนี่ย

เพราะว่าแมทเนี่ยแพทย์ร่วมงานกับแมท

คือถ้าสมมติชุดนี้ไม่สวย

มีชุดอื่นไหมล่ะ แมทว่า แบบเออชุดนี้แบบว่าเออ เออ

ว่าเขามั่นใจเขาเขียนคิ้วเองสวยกว่าช่าง ก็จะ อ่า

น้องแองจี้ไม่ใช่ประชาสัมพันธ์ของคุณแอฟทัศออนนะคะ
สัมพันธ์ตัวเอง จริงแอฟเขาก็ happy ไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะล่ะ
ไม่มีอะไรเลย ใช่มันไม่เกี่ยวกับคุณแอฟเลยใช่ค่ะคือ ก็คือจบไปแล้วนะก็คือเท่านั้นแหละ
พี่แอฟเขาเหมือนมันมันจบสิ้นตอนนี้ทั้งทุกอย่างและทั้งในรูปของพฤตินัย
นิติ นัยก็คือจบแล้วนิตินัย
แล้วเขาก็ดีเขาก็โล่งเพราะว่ามันเรียบร้อยดีไม่มีข้อขัดแย้งอะไรกันตกลงกันด้วยดี
ดี ของคุณแอฟจบแล้วแต่ของคุณแพทย์ยังคาราคาซังอยู่นะ

มีข่าวมีข่าวมีข่าวแพทย์อะ
ลงเมื่อกี้ที่ฉันเผลอพูดผิดไปนั่นใช่ใช่ไหม
เรื่องราวมันก็ยังอยู่ในช่วงของการ
ฉันชอบชอบนะทำไมนะ อยู่กันเองก็มีข่าวกันเองอย่างเงี้ย ไอเลยไอเลย
ฉันน่ะเวียนหัวจริงเลยไปดูเรื่องน่ารักบ้างดีกว่า
ลูกสาวฉันให้นมลูกของเขาเองทั้งสองคน

นี่ทำงานกันอยู่นะให้นม
มันก็หิวนะเออดูดนมเดี๋ยว นี้เขาไม่ได้กินนมแม่แล้วนะ

ไม่พอแล้วเขาให้หย่าแล้วพอแล้วรำคาญ
มันต้องจัดการอย่างนี้นะมันต้องให้จบ
ของแพทย์อยู่ดีนมข้างหนึ่งมันแห้งไปเลย
แพทย์เลยตัดสินใจหยุดเพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นข้างนี้ ไม่เท่ากัน อ่าอืมโตอ่าอ่า

แต่ข้างหนึ่งก็เยอะไหม เยอะค่ะ

แต่มันธรรมชาตินะมันก็คงผลิตให้จนพอแหละ

น้องขวบนึงแล้วเนอะสายฟ้าพายุ

ขวบหนึ่งแล้วเพราะว่า เอาไป ตลอด เดินแล้วนี่ เดินแล้ว

อย่างนี้แต่ภาพนี้สิคะคุณลงไปออนเซ็นค่ะออนเซ็นยังไงก็ต้องใส่เสื้อผ้า ไม่ได้ แล้ว น้องก็ถ่ายรูปให้เห็นเพียงแค่นี้แค่ต้นคออย่าอย่า พูดว่าเห็นไหล่ เห็นแค่กระดูก ต้นคอ เห็น แต่กระดูกต้นคอและลำ ไรลำไรเป็นที่ขายังไงอะ ฮะ ยังไง คะ ออนเซ็น ก็ต้องใส่เสื้อผ้าไม่ได้อยู่ แล้วเออ เออแบบโ ถโ ถ โอ้ แม โอ๊ยแต่ต้นกระดูกต้น คอ
อยากให้เห็นรูปฉันจังเลยอะ เหรอเหรอ โอ้ไม่เป็นไรแม่เก็บไว้ก่อน แม่เก็บรูปแม่ไว้ก่อน
ยังบอกอีกว่าภาพนี้เห็นภาพนี้แล้วใจไม่ดีเพราะความเซ็กซี่เนี่ยมันทะลุทะลวงเต็มพิกัด

เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะเธอเห็นไหมว่าต้นคอเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เซ็กซี่ที่สุด

ริงคอนโดเขาจะเว้าตรงนี้เราเว้า
พองใช่แล้วขาวผ่องแล้วก็จะมีลายผมตรงนี้

ดังนั้นพอแขกปั๊บเนี่ยให้พันผ้าเลย

อันนี้คือพันเพื่อไม่เห็นต้นคอ
เพราะว่าต้นคอเนี่ยเป็นสิ่งที่เซ็กซี่ที่สุดสำหรับผู้ชาย แม่ฉันแก่แล้วอย่าดูฉันเลย มันเป็นยังไงมันเป็นจุดที่เซ็กซี่เพราะว่ามันสวยงามมัน มันสวยงามไงต้นคอผู้หญิงมันสวยงาม
นอนน้ำลายไหล นอนน้ำลายไหลแล้ว ไอ้บ้า น้ำลายไหลย้อยพี่ต้นคอ นี่ก็เวอร์

มาดูเรื่องใช่จำไว้เลยนะ สเปนก็

โอเค มาก มีเยอะ

จำได้ใช่ไหมเมียละครเมียสองพันสิบแปดนี่แหละนะ
ตอนนี้นี่นะ เรียกว่างานแน่นมากเลยนะ
วันนี้แทบไม่มีวันหยุดเลยทำงานกันก็โครมคลามกันไปเลยทีเดียว
แล้วก็มีพรีเซนเตอร์ถึงเจ็ดตัว
คุณพระไม่แพ้กันเลยทีเดียวจ้า
ที่เราพูดไปนี่แล้วสัมภากรก็จะว่ายังไง น่าจะจ่ายถูก
คงมีคนดูแลเขาก็จัดการดูแลนั่นแหละไม่มีอะไร
ก็เรียกได้ว่าเรตติ้งพุ่งกันแบบว่าหลายล้านบาทกันเลยทีเดียว

แต่ค่าตัวน้องเขาขออุบไว้ คือนักข่าวก็ไปถามว่า เออ

แต่แม่เนี่ยอยู่จน๑๘๐ปียังเอาแกไม่ลงเลยนะ
เพราะว่าเอ็นแกตึงไปหมด เอาไหม
ไม่ลงเลยลูก ยืนตัวตรงนี่ ยืนตรงแถวเลย น่ารักมากเลยไปเกาหลียังไง

โอ้ยเด็ดมากเลยเอ้ยไม่อยากจะพูด
ชอบไปเรียนเต้น แม่ชอบไปเรียนเต้นที่เกาหลีกลับมา กลับมาแบบเหมือนเขารีดอะไรออกว่าตัวตึงหน้าตึงไปหมดเลย มันสวยขนาดนี้

มีได้ไง ค่ะ

พรุ่งนี้งดหนึ่งวัน ทั้งแชร์ข่าวสาวสตรอง แล้วก็ ใช่ค่ะ
มีฟุตบอลใช่ไหมคะมีบอล ของเรามี
มีถ่ายทอดสดของเรามีค่ะ ก็จะมาเจอกันวันพุธแน่นอนนะคะ วันนี้ลาไป